คุณผู้ชมครับครอบครัวของผู้หญิงที่ตั้งคัน

แล้วก็เสียชีวิตทั้งแม่ทั้งลูกจำได้ใช่ไหมฮะ

เรียกร้องบอกว่ากระทรวงสาธารณสุข

คืออาการของผู้ตั้งคันเนี่ย
หรือว่าเป็นความประมาทของทีมแพทย์
นี่ครับสามีแล้วก็แม่สามีของนางสาวกันนิการัตกูลนะครับอายุสามสิบสองปี
เธอเสียชีวิตพร้อมกับลูกนะฮะในคันหลังจากไปรอคลอดครับที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดสระบุรีเอารูปผู้ตายไปนี่ฮะเอารูปผู้ตายไปแล้วก็เอกสารหลักฐานต่าง
เข้าร้องเรียนขอความเป็นธรรมที่อาคารรัฐสภา
แล้วก็เรียกร้องให้กระทรวงสาธารณสุขนะครับตรวจสอบข้อได้จริงว่า
การเสียชีวิตนั้นเกิดจากสาเหตุใดแม่สามีของผู้เสียชีวิตเธอร้องไห้ครับ
แล้วก็เล่าบอกว่าจนถึงวันนี้ยังติดใจยังคล่องใจการตาย
การเสียชีวิตของลูกสะพ้ายอยู่เลยโรงพยาบาลตรวจพบว่า
ไม่ตอบสนองตั้งแต่กลางวันและแจ้งว่าเสียชีวิตแล้ว
แต่ให้รอผ่านะฮะรอจนถึงเที่ยงคืนของวันใหม่
สุดท้ายแม่กับลูกตายไปด้วยกันนะครับเอาลองฟังเสียงแม่หน่อยฮะ
รับผิดชอบของหมออยู่ที่ไหนอะ แม้แต่จะให้ข้อมูลคุณยังไม่กล้าให้ข้อมูลอะ
แล้วเราต้องมามาเอาศพมาผ่าตัดที่ ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เองอะ มัน
มันใช่ไหมคะ แค่เราสูญเสียลูก กับหลานเนี่ย
เราก็หดหูพอแรงแล้ว หน่วยงานไหนล่ะคะ
ที่จะมารับผิดชอบพวกเราอะที่จะมาชดใช้อะ
นายบัณฑิตปานาศรีเป็นสามีของผู้เสียชีวิต
บอกว่ายังทำใจไม่ได้เลยพี่ยอมรับว่าหดหู่มาก
เพราะทุกวันที่ผ่านมาจะเห็นภรรยาอยู่บ้านตลอด
แต่หลังจากภรรยาจากไปเนี่ยของที่เตรียมไว้สำหรับแม่และลูกคนที่จะคลอดเนี่ย
เก็บไว้ดูต่างหน้าทำได้แค่นี้จริงนะฮะ
นี่ยังไม่กล้าบอกลูกคนโตเลยว่าแม่หนูตายแล้วนะ
มาตลอดครับเข้าการรักษาตรวจอะไรมาครบกำหนดตามหมอนัดมาตลอดเลยครับ
คือน้องเนี่ยเพศอะไร เพศชายครับ
ใกล้จะคลอดแล้วค่อยไปซื้อ ใช่ครับ
ซื้อไปแล้ว พาอ้อม ซื้อไปแล้ว
อะไรไว้ครับ ใช้ของลูกของ

สำหรับการร้องเรียนครั้งนี้เราคงเห็นในภาพแล้ว
นายรณรงค์แก้วเพชรครับทนายความ
พาครอบครัวผู้ตายไปยื่นหนังสือผ่านนางดาวรัฐมาลินีรัฐ
ท่านเป็นหัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็ได้รับมอบหมายจากนายอนุทินชาญวีรกูล
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ก็มีการยืนยันบอกเดี๋ยวจะตรวจสอบข้อได้จริงเรื่องนี้
อย่างเร่งด่วนล่าสุดแจ้งไปยังผู้อำนวยการโรงพยาบาลดังกล่าวแล้วนะครับ